ขณะที่ในวันนี้นะครับดำรงศักดิ์วงถิ่มนักกีฬา
เรือใบทีมชาติไทยครับก็คว้าแชมป์
เรือใบข้ามอ่าวเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
การแข่งขันในวันนี้ครับกับการแข่งขันเรือใบข้ามอ่าวเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เส้นทางจากหาดชะอำจังหวัดเพชรชบุรีถึงหาดเตยงามอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
ซึ่งเป็นเส้นทางเดียวกับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แล่นใบด้วยพระองค์เองเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า
หรือเมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้วนะครับ
วันนี้ครับผู้เข้าเส้นชัยเป็นวันแรกก็คือ
นาวาตรีดำรงศักดิ์วงทิมดีกรีเหรียญทอง
กีฬาเอเชียนเกมส์ปี สองพันหก และ สองพัน
คู่กับอภิวัตศรีงามที่แล่นเรือประเภท
นาคราสิบเจ็ดขึ้นฝั่งเป็นลำแรกนะครับ
ซึ่งก็ขึ้นเมื่อเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบเจ็ด นาทีโดยประมาณ
และเมื่อนำมาคิดแต้มต่อหรือว่าแฮนดิแคปแล้ว
ยังคว้าอันดับที่หนึ่งไปครองได้สำเร็จ
รับรางวัลนิรันดรหางเสือเรือพระที่นั่งเวคาครับ
ส่วนเรือลำอื่นนะครับที่สามารถเข้าเส้นชัยได้
หาดเตยงามก็มีรวมทั้งหมดทั้งสิ้นสิบเก้าลำครับ
ส่วนเรือที่ไม่สามารถเข้าเส้นชัยมีจำนวน ยี่สิบ ลำนะครับ

แล่นใบตามรอยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

ได้รับเกียรติจากพลเรือเอกชุมพลปัจจุสานนท์

ซึ่งจะแบ่งตามคลาสของประเภทเรือใบครับ
ส่วนช่วงนี้จะไปติดตามกีฬาอื่นที่น่าสนใจ